ยได้ยินแต่รักสามเศร้าเราสามคน
ก็คือสมมุติว่าปุ้ยกับพี่ต้นเนี่ยเป็นแฟนกัน
พี่เบิร์ตมาเป็นตัวกลาง เป็นมือที่สาม มือที่สาม
รักสามเศร้าอีรุงตุงนังแต่คราวนี้รักสี่เศร้าเราสี่คน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำแทรกได้พี่

ผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งที่บุรีรำมีลูกมีเมียแล้วนะคะ
เมียหนึ่งลูกสองส่วนลูกบ้านเนี่ยเป็นผู้หญิงชื่อส้ม
มีสามีชื่อว่าตั้มอันนี้นามสมมุตินะคะ
ปรากฏว่าส้มไปมีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับผู้ใหญ่บ้าน
นึกออกไหมคะคือผู้ใหญ่บ้านเอาลูกบ้านทำเมีย
แต่ทั้งที่ว่าทั้งฝ่ายทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต่างมีสามีและภรรยาอยู่แล้ว

ที่สำคัญคุณส้มกับคุณตั้มเนี่ยจดทะเบียนสมรสกันด้วย
แต่คราวนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็ฉันรักส้มอะ
ฉันอยากอยู่กินแบบฉันสามีภรรยากับส้มอะ
สุดท้ายแล้วคุณตั้มสามีของคุณส้มนะคะ
ตอนแรกเหมือนจะยอมตอนนี้ไม่ยอมค่ะคุณผู้ชม
ไปร้องยื่นเรื่องร้องเรียนกับประหลัดอำเภอเมืองบุรีรำ
ให้เอาผิดกับนายบอยนามสมมุติเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ที่ตำบลสวายจีกนะคะ
แล้วก็ให้พิจารณาตัวเองลาออกจากตำแหน่ง
หลังจากที่มีพฤติกรรมแอบมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว
กับเมียของนายตั้มโดยชักชวนหนีไปอยู่ด้วยกัน
ทั้งที่สองฝ่ายเนี่ยต่างคนต่างมีครอบครัวแล้ว
พี่เบิร์ตนึกออกยังรักสี่เศร้าเราสี่คนนะคะ

ทีนี้ชาวบ้านบอกว่ารับไม่ได้จริงกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นถึงผู้นำชุมชน
แต่กลับทำเรื่องเสื่อมเสียเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับสังคมแล้วก็ลูกบ้าน
ทางอำเภอตอนนี้ต้องบอกว่ารับลูกนะคะ
มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้แล้ว
พร้อมกับได้มีการออกหนังสือเรียกทุกคนทุกฝ่ายมาสอบสวนสอบ

หากพบว่าผิดจริงก็จะดำเนินการทางวินัยอย่างเด็ดขาด
เบื้องต้นมันจะมีคลิปที่ให้กำนันเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยกัน
คือจากการสอบถามญาติของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการเปิดเผยบอกว่า
นางส้มกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็คือผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้านเนี่ย

ทางญาติแล้วก็ลูกสาวของนางส้มรับรู้มานานแล้ว

กลัวว่าถ้าพ่อรู้แล้วเดี๋ยวพ่อจะรับไม่ได้
ที่ผ่านมาญาติญาติก็ได้มีการเตือนนางส้มแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านแล้วบอกว่าให้เลิกซะ
พฤติกรรมแบบนี้ซะเพราะถ้าเกิดว่าลูกบ้าน
หรือว่าชาวบ้านรู้เนี่ยมันจะดูไม่ดี

แต่ทั้งคู่ถามว่ายอมเลิกไหมไม่ยอมเลิก
ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านเคยมาขอร้องญาติญาติบอกว่า
ช่วยหน่อยได้ไหมช่วยเก็บความเรื่องนี้ให้เป็นความลับ

สุดท้ายเรื่องก็แดงขึ้นนะคะ
เรื่องมันก็แดงขึ้นนะครับ
แล้ว พอเรื่องแดงปุ๊บ
ผู้ใหญ่บ้านกับนางส้มคราวนี้หนีออกไป
จากเวิ้งตรงนั้นที่เขาอยู่ด้วยกันไปด้วยกันเลย
สร้างบ้านอยู่แบบกิจจัดลักษณะเลยค่ะ

เขาหลงรักนางส้มเนี่ยก็คือเมียของตัวเองเนี่ยมานานแล้ว
แต่นางส้มไม่ได้รักตัวเอง
ก็เลยฉุดนางส้มเนี่ยทำเมียแล้วก็อยู่กินด้วยกันมาสี่สิบปีแล้ว
นี่เขาบอกว่าเรื่องจริงมันยิ่งกว่าละครไง

ก็มีเมียอยู่แล้วแต่มาลักลอบมีความสัมพันธ์กับนางส้ม
ซึ่งเป็นลูกบ้านโดยบอกว่าถึงจะมีครอบครัวแล้ว
แต่ทั้งสองรักกันอยากอยู่กินกันฉันสามีภรรยาก็เลยพากัน
หนีไปอยู่ด้วยกัน กระทั่งโดนจับได้
แล้วก็มีการเจรจากันทั้งสองฝ่ายนะคะสุดท้ายแล้วฝ่ายนางส้ม
ถึงขั้นยอมค่ะยอมยกบ้านและที่ดินให้กับสามี
ก็คือนายตั้มนายตั้มก็เลยยอมยกเมียตัวเองเนี่ย
ให้กับผู้ใหญ่บ้านแต่ฝ่ายเมียผู้ใหญ่บ้านยอมไหมไม่ยอมนะคะ
ไม่ยอมให้นางส้มเนี่ยเข้าบ้านสุดท้ายผู้ใหญ่บ้านกับนางส้ม
ก็เลยตัดสินใจไปสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งบ้านอีกหลังหนึ่ง
ก็อยู่ไม่ได้ไกลจากบ้านเมียเดิมของผู้ใหญ่บ้านห่างกันประมาณสามร้อยเมตร
เห็นหลังคากันนะคะเนี่ยนายตั้มตอนนี้ค่ะ
คุณผู้ชมจู่ก็ตอนแรกยอมนะตอนหลังเกิดการเปลี่ยนใจ
ไปร้องให้อำเภอประหลัดอำเภอ ถอดนายบอยออกจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะคะ
นี่คือเรื่องราวรักสี่เศร้าเราสี่คนที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ใช้คำว่าซับซ้อนธรรมดาไม่ได้ต้องใช้คำว่าโคตรแล้วฮะ
มันสลับซับซ้อน อีรุงตุงนังนะคะ
แล้วกลายเป็นเรื่องของการปกครองในพื้นที่อีกต่างหาก ใช่